ติดตามเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานประจำปีนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าผลงานของคนไทยจะไม่มีร่วมรุ้นนะคะ
แต่ว่าสาวไทยในบ้านเราก็ไปร่วมเฉิดฉายบนพรมแดง
ไม่ใช่คนนี้ค่ะแต่เป็นชมพู่อารยาค่ะ
น่าจับตามองเป็นที่สุดกับการเตรียมตัวเฉิดฉายบนเวทีเทศกาลหนังเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสของสามดาราสาวไทย
ที่จะร่วมพรมแดงในวันเปิดเทศกาลคืนนี้
และแฟนคลับชาวไทยรอยนโฉมลุคแรกของเธอบนพรมแดง
โดยภาพล่าสุดที่แฟนคลับได้เห็นเป็นลุคสบายๆสำหรับการไปฟิตติ้งเสื้อผ้า
ที่เธอมาในชุดพิมพ์ลายและสร้อยคอจากแบรนด์หรู Chanel Collection ฤดูร้อน สองพัน
ก็เป็นชุดที่เธอสวมใส่ระหว่างไปลองเครื่องประดับที่จะใช้ใส่อวดโฉมในค่ำคืนแรกนี้ค่ะ
ที่ปล่อยภาพเรียกน้ำย่อยเล็กน้อยในวันนี้กับลุคสุดชิลสายเดี่ยวสีขาวกางเกงยีน
ทับด้วย blazer ลายทางสีแดงขาวกับเมคอัพเบาๆเผยผิวสวยๆ
และอีกหนึ่งนางเอกรุ่นใหญ่ติ๊กกัญญารัตน์ที่ก็เดินทางไปร่วมงานด้วย ในฐานะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่อง
ส่วนบรรยากาศในวันเปิดเทศกาลประธานกรรมการตัดสินรางวัลในปีนี้
วาไรตี้โชว์ชื่อดังของเกาหลีเวอร์ชันแดนมังกรให้กับการกุศลค่ะ
โดยถ่ายทำไปแล้วตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้
โดยมีคิวออนแอร์วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ ทางช่องเจ้อเจียงเทเลวิชันของจีนค่ะ
ถูกยกให้เป็นสามีแห่งเอเชียส่งให้มีคิวออกงานแบบแน่นเอียดติดกันแทบทุกวัน
เหยียดไปจนถึงเดือนมิถุนายนกันเลยทีเดียว